สดสดร้อนร้อนนะครับน่าจะใกล้รุ่งสางเหตุเกิดที่ร้าน
ข้าวต้ม เมาแล้วต้องหลบตาลงต่ำนะเพราะว่าถ้าไปสบตา
พี่เขาพี่จะเขาจะงัดปืนมาขู่แบบนี้แหละฮะ โอ้
มาก นี่เป็นภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในร้าน
ข้าวต้มโต้รุ่งแห่งหนึ่งนะครับเมื่อในหลังชายที่สว
เสื้อสีดำทำท่าจะพุ่งเข้าไปทำร้ายชายอีกคนนะฮะ
ที่อยู่ในร้านโดยมีเพื่อนของนายหลังและคนที่อยู่ใน
ร้านเนี่ยพยายามวิ่งเข้าไปห้ามแต่ในหลังก็ไม่ยอมหยุด
จนชายเสื้อดำที่เป็นเพื่อนอีกคนของในหลังเนี่ย
ชักปืนที่เหน็บเอาไว้ด้านหลังออกมาขู่ทำนองว่าอย่ามี
เรื่องนะอ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่
ผ่านมานะครับที่ร้านข้าวต้มริมถนนเฉลิมพระเกียรติรอ
เก้าเขตประเวทกรุงเทพมหานครหลังเกิดเหตุตำรวจ
นบางนาครับจึงมาตรวจสอบแล้วก็ขอทางร้านตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดก็พบว่าทั้งสองกลุ่มก่อนหน้านี้เนี่ยมี
เริ่มชกต่อยกันอยู่ข้างร้านทำให้มีการวิ่งหนีชุ
ละมุนกันเข้ามาในร้านจากนั้นหญิงคนหนึ่งนะครับสวม
เสื้อวินพาคู่กรณีของในหลังเดินเข้ามาในร้านเพื่อ
ให้เรื่องยุติแต่ปรากฏว่าในหลังเดินตามเข้ามาแล้ว
พยายามจะมาทำร้ายอีกก่อนที่ชายเสื้อดำเพื่อนในหลัง
เนี่ยจะเข้ามาชักปืนขู่ด้านชายที่ถูกต่อยคู่กรณี
ของในหลังให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่ามานั่งกิน
ข้าวต้มกับเพื่อนสามคนอยู่โต๊ะข้างในส่วนกลุ่มใน
หลังมากันสามคนมีชายสองหญิงหนึ่งนั่งโต๊ะติดริ
ถนนจากนั้นนะครับตัวเขาเนี่ยลุกไปข้างร้านเพื่อไป
สูบยาเส้นแต่ปรากฏว่าในหลังเนี่ยลุกขึ้นมาหาเรื่อง
นะครับแล้วก็มองบอกว่ามองหน้ากูทำไมผมบอกแล้ว
ว่าถ้าเมาให้หลบตาลงต่ำเดี๋ยวไม่งั้นจะมีเรื่อง
แบบนี้เอาเดี๋ยวตามความคืบหน้าคดีนี้กันต่อ